ต้อนรับเข้าสู่ปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ ในการแสดงวิสัยทัศน์ของเหล่าบรรดาผู้สมัครเข้าชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ในรูปแบบวาไรตี้เกมโชว์และนี่คือผู้ว่ามหานครท้าดว
เลย
และวันนี้มีผู้สมัครเข้าชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมาร่วมสนุกกับเราท่านใดบ้างไปชมเลยครับ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง

อดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนล่าสุด
วันนี้ขอมายืนยันแนวคิดที่ว่ากรุงเทพต้องไปต่อ
นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้สมัครเบอร์ แปด ที่มาพร้อมกับสโลแกน
มาช่วยสร้างกรุงเทพให้เป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคน
ผู้ที่มาพร้อมความหวังว่าจะทำให้กรุงเทพเป็นมหานครแห่งความสุข ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าตำแหน่งโพเดียมของแต่ละท่านก็เรียงลำดับจาก

คุณสกลทีหมายเลขสามครับ คุณอัศวินหมายเลขหก
คุณชาติชาติหมายเลขแปดนะครับ แล้วก็คุณโคสิตหมายเลข ยี่สิบ
ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับว่าเป็นเกียรติกับพวกเราทุกคนนะครับ
ที่ผู้สมัครทุกท่านให้เกียรติมาร่วมสนุกกับเรานะฮะ
ใช้เวทีนี้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดเพื่อคนกรุงเทพมหานครนะครับ
วันนี้สบายสบายสนุกสนานกัน
แต่บอกเลยว่าในแต่ละเกมก็จะมีเรื่องราวที่เรียกว่าอยู่ในใจของคนกรุงเทพมหานคร
และทั้งสี่ท่านในฐานะผู้สมัครเข้าชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ใครก็ตามที่ได้ตำแหน่งนี้ช่วยดูแลกรุงเทพของเราด้วยนะครับ
และนี่ก็คือเกมแรกนะฮะที่เราจะลุยกัน
เลือกคนรู้ใจ
และในเกมแรกเลือกคนรู้ใจนะครับผมอธิบายกติกาให้คุณผู้ชมทราบแล้วก็ให้ผู้แข่งขันทั้งสี่ท่าน
วันนี้ผมต้องเรียกทั้งสี่ท่านมาผู้แข่งขันนะครับ เพราะเราอยู่ในเกมโชว์
วิธีการไม่ยากเลยครับ
ไทยรัฐได้ทำการสำรวจความคิดเห็นของคนกรุงเทพมหานคร
แล้วก็เอามาจัดเป็นโพลเดี๋ยวท่านจะได้เห็นโพลโดยไม่เรียงลำดับนะครับ
เราก็จะมีการจับฉลากลำดับในการเล่นเกมนี้นะครับ
ผู้แข่งขันแต่ละคนจะต้องเดาให้ถูกว่าปัญหาที่คุณเห็นในโพลนั้น ปัญหาไหนอยู่ในห้าอันดับแรก
ถ้าเกิดปัญหาที่ท่านเลือกท่านทราบปัญหานำเสนอวิสัยทัศน์ในการแก้ปัญหาได้และอยู่ในห้าอันดับแรก
ถือว่าหล่อแล้วกันผมใช้คำนี้นะครับ
ผู้แข่งขันทั้งสี่ท่านเข้าใจกติกากันแล้วนะครับ
คุณผู้ชมทางบ้านเข้าใจกติกาแล้วนะครับ
ทีนี้เราจะมาดูโพลที่ไทยรัฐได้ทำการสำรวจปัญหาของคนกรุงเทพครับ

ปัญหาใหญ่ที่คนกรุงอยากให้ผู้ว่าแก้มากที่สุดนะครับ
ที่จะเห็นอยู่นี่นะฮะไม่ได้เรียงลำดับตามลำดับคะแนนนะครับ

เริ่มต้นครับเราจะมาจัดลำดับการเล่น

จะมีลูกบอลสี่ลูกนะครับที่จะบรรจุหมายเลขของผู้แข่งขันทั้งสี่ท่าน
อะขอตัวแทนจับหนึ่งคนครับใครดีครับ

คุณสกลทีแล้วกันครับมาดู ว่าจะจับได้หมายเลขใครคนนั้นเป็นคนเริ่มก่อนครับ
และคุณสกลทีจับได้หมายเลข
โอเคเอาล่ะตั้งใจให้ดีนะครับ

พื้นที่สาธารณะมีน้อยเหลือเกิน
นี่ก็เป็นอีกปัญหา ระบบขนส่งสาธารณะแพง

รถติดตลอดเวลาแม่อันนี้คลาสสิกวันไหนไม่ติดสิแปลกระบบสาธารณสุขอ่อนแอ
ชีพสูงนะครับ อันนี้กระทบกับทุกเรื่องแน่นอน
และไม่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน

คน ต้องทายครับ
ว่าปัญหาไหนอยู่ในห้าอันดับแรก

คิดว่าปัญหาไหนคนกรุงเทพอยากให้แก้มากที่สุดครับ
รายได้น้อยค่าครองชีพสูงครับ รายได้น้อยค่าครองชีพสูงนะครับ
ที่จะบอกว่าปัญหานี้เกิดจากอะไร
และแก้ไขอย่างไรนะฮะ
คุณโคสิตพร้อมนะฮะ ไปครับ ครับ ครับเรื่องรายได้น้อยเนี่ยมันก็เกิ
จากปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจเป็นมานานแล้ว

รายได้หายวันหนึ่งต่ออาทิตย์ วันวันจันทร์เขาก็ต้องกินข้าวแต่ ครับ
ไปห้ามเขาขาย อันนี้ผมจะให้ขายทุกวันอืม

ทำได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กรุงเทพต้องเป็นระบบ

เพราะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้นต่อไปเมืองหลวง
ต้องเป็นเมือง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำหากินได้สะดวก
ชั่วโมง รายได้ก็จะเพิ่มขึ้น ครับ
คนมีงานทำมากขึ้นคนมีรายได้มากขึ้น

นะครับอันนี้แล้วก็ไล่ไปถึงธุรกิจอื่น

ก็จะมีเงินไปซื้อระดับต่อไปต่อไป

ครับ แล้วนอกจากนั้นเรื่องค่าครองชีพเนี่ย
มันสูงจริง วันนี้มนุษย์รายวัน
มนุษย์เงินเดือนขั้นต่ำเนี่ยสามร้อยบาท

ผมจะลดค่าครองชีพทันทีเลยครับ
ลดง่ายๆแรกก่อน ทุกวันนี้อาหารถูกสุดเนี่ย
รวมน้ำหนึ่งแก้วเนี่ยหรือหนึ่งขวดเนี่ย

แล้วอาหาร ยี่สิบ บาทนี่ก็ save ไปวันละ

เดือนหนึ่งจะเหลือเงิน สามพันหกร้อย ทันที

นอกจากนั้นเรายังลดได้อีกเช่นการเดินทาง

สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้มีเงินเหลือ ครับ

เพราะฉะนั้นระบบเศรษฐกิจในกรุงเทพมันจะเริ่มหมุนขึ้น
หมุนขึ้นแล้วที่สำคัญก็คือ

จะทำให้กทมเนี่ยขยายงานบริการประชาชน
เป็นสามรอบรอบละแปดชั่วโมง

หรือภาคการค้าการขายมีการจ้างงานเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นไปเป็นระลอกระลอกต่อเนื่องเรื่อยๆ

ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะเพิ่มรายได้
นอกจากนั้นเนี่ยทำยังไงให้มีรายได้เพิ่มขึ้น

การจับจ่ายใช้สอยหมุนเวียนขึ้น ครับ
นะครับ แล้วก็จะทำไงให้มีรายได้เพิ่มนี้

ครับ เรื่องการท่องเที่ยวทั้งในประเทศต่างประเทศ

คนจะมาเที่ยวมากขึ้นแล้วขยายต่อไปเลยนะครับ
นะครับ ครับ สามสิบวินาทีสุดท้ายครับ
แล้วก็ทำให้เกิดการจ้างงานทำกิจกรรม

ให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยนะครับ

อันนี้ก็เติมเงินให้กับคนทำงาน
คนทำงานมีงานมากขึ้นรายได้ก็ดีขึ้น

กลับมามีความสุข ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ

ทำ สวนสวรรค์ครับ เอาหมดเวลา โอเค

คุ้มค่าทุกวินาทีเลยนะฮะ ครับ

นโยบายที่น่าสนใจหลายอย่าง
เอาละฮะ ทีนี้เราจะมาดูกัน

ค่าครองชีพสูงที่คุณโคสิทธิ์

อยู่ในอันดับไหนของโพล

ค่าครองชีพสูง

สองโอ้โหเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว

รายได้น้อยค่าครองชีพสูงครับ

ไม่หวั่นใจครับ ไม่หวั่นใจครับคุณอัศวินไหวนะฮะ

ไม่มีปัญหานะคุณสกลทีฮะ จิบจิบครับ
จิ๊บนะครับโอเค ยัง

และอันดับหนึ่งนี่ยังไม่มีใครคว้าไปนะฮะ

เดี๋ยวคุณต้องทำหน้าที่จับลูกบอล
เพื่อดูซิว่าใครจะเป็นผู้เล่นคนต่อไปครับ

ว่าใครจะเป็นผู้แข่งขัน

และลำดับต่อไปคือหมายเลข
หมายเลขแปดครับผม

มาเออ เอาละฮะเกมนี้เลือกคนรู้ใจ

จะดูซิว่าผู้ว่าคนไหน

คุณมีเวลาสามนาทีเช่นกัน

สามนาทีนะครับครับ

ครับ แต่จริงๆแล้วผู้ว่าก็ไม่ได้มีอำนาจร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ้าว

ที่ดูแลเรื่องการจราจรรถติดเนี่ย

แต่ผู้ว่าต้องเป็นเจ้าบ้านที่เข้มแข็ง ฮะ

กทมต้องเป็นตั้งเขาเรียกเป็น

คือเอาทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมารวมกัน

บกศูนย์สองเพราะว่า สำหรับถนนเนี่ย
บนถนนเนี่ยนะเน็กจราจรเป็นคนดูแลนะ ครับ

เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองเนี่ย อืม

เทคโนโลยีมาช่วยในการ

ตำรวจแยกนี้ก็กดเพื่อให้ดัน

ครับ งั้นกทมต้องลงทุนระบบเทคโนโลยี

ครับ มันต้องลงทุนเพราะว่าตำรวจเขาไม่ลงทุนให้เรา

ว่าเทคโนโลยีมันถูกลง อันที่สองเทคโนโลยีมาช่วย

ถามว่าทำไมรถติด ก็เพราะว่าคนไม่มี

อันนี้จริงแล้วกทมรับผิดชอบไม่เยอะ

ไม่เคยนั่งเลยเนี่ยตัวทำรถติด เนี่ยแหละตัวทำรถ นั่งเลย

สีเขียวของกทม ต้องดูแลราคาให้ถูก ครับ

พยายามหาทางแก้ ราคาให้ถูก อีกหนึ่งนาทีครับ

สาม อันที่สี่เรื่องสุดท้ายนี่คือเรื่องจุดติดขัดต่าง
รถติดละเพราะ ว่ามันมีน้ำท่วมขังบางทีมีคนจอด ส่งซื้อของ ฮะ

ไปดูแลไอ้พวกจุดติดขัดพวกนี้แหละ
ว่ารถติดเนี่ยบางทีมันติดจุดเดียว

เนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนไปเป็นผู้ช่วยตำรวจจราจร

ตรงไหนน้ำท่วมแจ้งแก้น้ำท่วมบางเลน ครับ
ทั้งหมดเนี่ยผมว่าจะช่วยให้การจราจร

แม่คุณชัชชาติก็ไม่น่ามาถามมาหน้ากล้องเลยว่า
รถไฟฟ้าสีอะไรไม่เคยนั่งซะด้วย

ลุ้นลุ้น อยากให้ผู้ว่าแก้นะฮะ

ว่าปัญหานี้อยู่ในอันดับที่เท่าไหร่

และปัญหานี้อยู่ในอันดับที่
รถติดตลอดเวลา เปอร์เซ็นต์ในโพลนะครับ
หนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ครับแม่อุณหภูมิในเกมของเราเริ่มเดือดขึ้นมาแล้วนะฮะ

ยังมี สาม สี่ ห้า ให้ได้เล่นกันนะฮะ
เพราะฉะนั้นอะไรอยู่ในท็อปไฟว์
กลับมาช่วงหน้าครับผู้ว่ามหานครท้าด่
กลับเข้าสู่ผู้ว่ามหานครท้าดวลนะครับ
นี่เป็นรายการพิเศษที่จะเปิดโอกาสให้บรรดา
ผู้สมัครเข้าชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ในเกมแรกของเรานะครับเลือกคนรู้ใจ
มาดูกันซิว่าปัญหาใหญ่ที่คนกรุง
อยากให้ผู้ว่าแก้มากที่สุดนะครับ
และตอนนี้อันดับหนึ่งกับอันดับสอง

ยังเหลืออันดับสามอันดับสี่อันดับห้าได้เล่นกันต่อนะฮะ
คุณสกลที มั่นใจไหมฮะในรอบนี้ ครับ

อ่าคุณอัศวินยังไงครับ
ไม่มีปัญหาเลยเพราะผมทำมาต้องห้าปีแล้ว
แต่ที่แน่ๆตอนนี้เราจะไปกันต่อนะครับ

ทำหน้าที่จับลูกบอล

ด เฮ้ หมายเลขสามครับเอาละคุณสกล ที ตาคุณแล้วล่ะครับ ครับ ครับผม
ตอนนี้ยังเหลือปัญหาในโพลอีกแปดปัญหา
หาให้เจออันดับสาม สี่ ห้ารอคุณอยู่

ผมตอนแรกกะจะตอบรถติดอยู่แล้ว

ฉะนั้นก็เอาเอาที่ผมอยากพูดเลยแล้วกัน นะครับครับ ครับ
ก็สำหรับผมคิดว่าพื้นที่สาธารณะมีน้อยครับ
พื้นที่สาธารณะมีน้อย

เอาละครับคุณมีเวลาสามนาทีเช่นกัน
ในการจะบอกถึงปัญหาที่เกิด

ครับก็กรุงเทพมหานครเป็นเมืองใหญ่
เพราะฉะนั้นเนี่ยการบางชุมชนหรือบางที่เนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ในการใช้สาธารณะเนี่ย

พื้นที่สาธารณะเนี่ยไม่ได้เป็นเฉพาะสีเขียวอย่างเดียวเท่านั้น
อาจจะเป็นลานกิจกรรมเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ

ถ้านับสวนขนาดใหญ่ มีประมาณสามสิบกว่าสวนครับ
แต่เรามีเขต ห้าสิบ เขต
เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าทุกเขตมันไม่ได้มีสวนสาธารณะขนาดใหญ่
อาจจะ มีส่วนย่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับ
นโยบายของผมเนี่ยอยากจะให้สวนสาธารณะเนี่ยมันมีในทุกเขต
ทีนี้ในสวนคำว่าสวนเนี่ยบางทีไม่จำเป็นจะต้องเป็นสวนขนาดใหญ่
ไร่เหมือนสวนลุมเหมือนสวนจตุจักรเหมือนสวนรถไฟ
อาจจะเป็นสวนเล็กๆก็ได้นะครับผมได้ไอเดียมาจากประเทศญี่ปุ่น
ผมเดินอยู่ในกินซ่าเนี่ยเดินแค่เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนิดเดียวไปเจอสวน
บางทีสวนอาจจะแค่ร้อยตารางเมตรสองร้อยตารางเมตรหรือสิบไร่ก็ได้
ซึ่งตอนสมัยเป็นรองผู้ว่าผมเคยทำอยู่ที่เขตลาดพร้าว
เราได้พื้นที่รกร้างว่างเปล่า สิบสี่ ไร่นะครับ
มีคนบุกลุกตอนแรกมันดูไม่เป็นสภาพเลยแต่ว่าเราก็เจรจาให้เขาย้าย
เสร็จแล้วก็เอาแรงงานเขตเนี่ยเข้าไปทำไปทำเป็นทางวิ่งเอาต้นไม้ไปลง
นี่เราก็ได้สวนในชุมชน ถ้าเราทำอย่างเงี้ยทุกเขต
มันจะเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวแล้วทำให้คนเนี่ยมีทางเลือก
บางทีผมอยู่คลองสามวาแต่ผมไม่ต้องขับรถมาถึงสวนลุมในการวิ่ง
ผมก็แค่เดินจากบ้านไปสักสิบห้านาทีก็จะเจอสวน

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเด็กสมัยใหม่เนี่ยเขาจะทำงานประจำน้อยลง
เขาอยากจะสร้างตัวเองอาจจะทำสตาร์ทอัพหรือทำ
แต่ว่าอาจจะยังไม่มีโอกาสเพราะว่ายังไม่ได้มีเงินทุนมากพอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าผมได้เป็นผู้ว่าเนี่ย
บางครั้งเนี่ยพื้นที่ก็ใช้พื้นที่รกร้างว่างเปล่า
หรือว่าวันนั้นผมไปหาเสียงตรงแถวปทุมวันพระราม
หนึ่งเห็นพื้นที่ใต้ทางด่วนครับก็เจรจากับการทางพิเศษ
แล้วตอนนี้เขาใช้จอดรถเก่าเป็นซากรถ
เรามาใช้ประโยชน์ให้กับประชาชนในพื้นที่เนี่ยได้ได้ใช้ร่วมกัน หนึ่งนาทีสุดท้าย
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำตรงนี้ได้ผมว่าเด็กก็จะเข้าถึง
อีกอันหนึ่งที่อยากทำคือการเอาพื้นที่เก่าๆ
เอามาจัดกิจกรรมให้ศิลปินหน้าใหม่เนี่ยมาทำงานศิลปะ

แล้วก็มันทำให้การการชุมชนในแถวนั้นเนี่ยมันได้กระตุ้นกระตุ้นระบบเศรษฐกิจไปด้วยนะครับ
ก็เป็นแนวอย่างนี้ผมคิดว่า ไอ้ข้อจำกัดของของความเป็นเมืองใหญ่บางครั้งเนี่ย
พื้นที่ทำให้คนได้ไปผ่อนคลายเนี่ยมันมันมีน้อย
รวมถึงเป็นพื้นที่ที่ให้เด็กวัยรุ่นหรือศิลปินที่เขายังรายได้น้อยเนี่ย
มามาปล่อยของกันเนี่ยผมคิดว่ามันทำให้เมืองเนี่ยมันเป็นเมืองมากขึ้นครับ
คุณยังมีอีกสิบวินาทีครับโดยประมาณ

ครับผมโอเคหมดเวลา
เกี่ยวกับเรื่องพื้นที่สาธารณะมีน้อย
ก็เป็นปัญหาที่ใครหลายคนให้ความสำคัญนะฮะ
แต่เรามาดูครับคุณสกลที
ปัญหาที่คนกรุงเทพอยากให้ผู้ว่าแก้มากที่สุดหรือเปล่านะครับ
และพื้นที่สาธารณะมีน้อยอยู่ในอันดับที่

แต่คนก็ให้ความสนใจเป็นอันดับสิบเลยนะฮะ
เราเลขมากชนะหรือว่าไง
โอเคถ้าจะสรุปในลักษณะเลขมากชนะถือว่าคุณเป็นที่หนึ่งนะตอนนี้

เราไปดูกันต่อนะฮะนั่นแปลว่าอันดับสามอันดับสี่อันดับห้าก็ยังรออยู่
แต่ที่แน่ๆในข้อมูลของผมนะครับพื้นที่สาธารณะมีน้อยนะฮะ
เปอร์เซ็นต์ของเขาออกมา สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ยังไงก็ตามแต่ใครก็ตามที่ได้เป็นผู้ว่านะครับเรื่องพื้นที่สาธารณะมีน้อยก็เป็นความสำคัญเหมือนกันนะฮะ
ทีนี้เหลือคนสุดท้ายน้องเล็กสุดของวันนี้นะฮะ วัยรุ่นสุดของวันนี้
พี่อัศวินมันเหลือลูกบอลลูกเดียวอะ
ขอนาเน็กคืนความชอบธรรมให้ผมด้วยให้ผมได้จับ
อยากได้จับอะไรกับเขาบ้างเอามาเอามา

พี่อัศวินจังหวะนี้งามๆโหแทนที่พี่จะเล่น
อะไรวะทำไมเป็นเลขเก้าอะไรอย่างงี้

เหลืออันดับสาม สี่ ห้าให้พี่อาศวินหานะครับ
พี่อัศวินครับอันดับสามอันดับสี่อันดับห้า

น้ำท่วมซ้ำซากโอเค
ตั้งแต่เด็กยันโตจนแก่แล้วปัญหานี้มันไม่เคยหมดไปสักที
เดี๋ยวลองมาดูซิว่าพี่อัศวินจะว่ายังไงเกี่ยวกับปัญหานี้
และพี่อัศวินมีสามนาทีเช่นกันนะครับ

เกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมซ้ำซากนะครับ
มันเป็นปัญหาที่กรุงเทพมหานครเนี่ย
คนกรุงเทพเนี่ย กังวลอยู่สองสามเรื่องเนี่ยนะครับ
เรื่องเอ่อเรื่องตอนหลังถึงจะไม่ไม่เรื่องไม่มีจะกิน
แต่เรื่องแรกก็คือรถติดกับน้ำท่วม
ผมอยากจะเรียนว่าน้ำท่วมเนี่ย ปัญหามันอยู่แค่สามอย่าง
คือหนึ่งน้ำเหนือ สองน้ำหนุน สามน้ำฝน

ประสานกองทัพเรือเอาเรือดันผลักดันน้ำออกไปน้ำ
น้ำเหนือมาเนี่ยก็ประสานกรมชลประทาน
ให้ปล่อยน้ำมาให้มันพอเหมาะพอควร
ยกเว้นแต่ปีห้าสี่มันแก้ไม่ไหว
ส่วนน้ำฝนเนี่ยเป็นปัญหาที่น่ากังวลใจที่สุดของ คนกรุงเทพ
แม้กระทั่งผู้บริหารกรุงเทพมหานครก็ กังวลมากที่สุด
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยน้ำเวลาฝนตกลงมามันก็ดูดซึมลงดิน
ไปเจอปูนเจออะไรน้ำก็ไปนั่น เอ่อไม่ไม่สามารถจะดูดซึมลงไปได้
ก็จะต้อง ผันลงสู่คลองย่อยสู่คลองใหญ่
ปัญหาของน้ำเหนือกรุงเทพมหานครผู้ว่าจะต้องทำยังไง
หนึ่งเอาน้ำที่มันขังอยู่ใน อยู่ในคลองในคู
ในถนนหนทางในบ้านเรือนเนี่ย
ระบายออกให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
ไอ้ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเนี่ยผมก็ได้ทำไปหลายอย่าง
กรณีที่ น้ำไม่สามารถจะไปลงได้เร็ว
ก็ทำ pipe jacking ทำ water bank
ที่เก็บน้ำใต้ดินหน่วงน้ำต่างๆเราทำไปเยอะแยะแล้ว
อีกส่วนหนึ่งก็คือน้ำที่ทะลักเข้ามาจากเขื่อน
ริมน้ำเจ้าพระยา ตรงนี้ก็สำคัญนะครับ

ที่เขาเรียกว่าจุดฟันหลอต้อง แก้ไขจุดฟันหลอ ครับ

ฟันถ้ามันหลอไปมันก็เคี้ยวไม่สะดวกใส่ฟันปลอม

เราก็ทำไปแล้ว สองสาม จุดที่สำเร็จก็คือที่
ตรงทรงวาดกับที่ สะพานสังหิ อีก
อีกส่วนหนึ่งก็คือ น้ำ ทะเลที่มันกัดเซาะชายฝั่ง
ผมก็ทำโครงการปลูกป่าในใจคนตามศาสตร์ของพระราชาที่บางขุนเทียน
ทวงคืนผืนแผ่นดินให้กับกรุงเทพมหานครโดยปลูกป่าชายเลนเนี่ย
ได้พื้นดินมาประมาณ สองร้อยสามสิบ ไร่
แต่เป้าหมายผมเอาห้าร้อยไร่แต่ยังไม่ได้ไม่ไม่ครบนะครับ
ผมยืนยันว่าถ้าผมกลับมาอีกทีจุดน้ำท่วม
ทั้งหมดน้ำท่วมซ้ำซากเนี่ยมีอยู่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ จุด
เราแก้ไขไปได้ สิบห้า จุดแล้วเหลือเก้าจุด
อีกสี่ปีกลับมา อัศวินเบอร์หกนะครับ
ยืนยันว่าน้ำท่วมซ้ำซากตรงนี้จะหมดไปจากกรุงเทพมหานครนะครับ
แล้วก็ในส่วนของเอ่อ ที่ผมตั้งไว้ว่า
หนึ่งพัฒนาของใหม่

สาม เพิ่มเติมไม่สมบูรณ์

ใส่ใจของเดิมก็ซ่อมเครื่องสูบน้ำ

ในเกมแรกนี้ก็ถือว่าพี่อัศวินเป็นคนปิดงานนะฮะ

และเราก็กำลังตามหาอันดับสาม สี่ ห้าอยู่นะครับ

คุณผู้ชมครับมาลุ้นกันว่า

อยู่ในอันดับไหนของโพลครับ
และปัญหานี้อยู่ในลำดับที่

ทีนี้เราเห็นแล้วนะครับ
อันดับหนึ่งรถติดตลอดเวลา
อันดับสองรายได้น้อยค่าครองชีพสูง
อันดับสามน้ำท่วมซ้ำซากครับ

แล้วก็อันดับสี่อันดับห้ายังไม่ออก
อันนี้ถือว่านอกรอบละกันให้เดาเล่นๆ

พี่ชัชชาติอันไหนอันดับสี่ผมว่าขยะล้นกรุง

ขยะขยะนะ ผมก็ขอตามไปอีกคนนะขยะครับ

เราจะมาดู สิบ อันดับทั้งหมดของปัญหาใหญ่ที่คนกรุง
อยากให้ผู้ว่าแก้มากที่สุดครับ

เห็นไปแล้วอันดับสี่ ฝุ่นเยอะอากาศแย่ โอ้ ขยะ
โอเค อันดับห้าระบบขนส่งสาธารณะแพง ครับ
ส่วนไม่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินครับมาเป็นอันดับ

นี่อันดับแปดนะฮะโอเค
ทายผิดหมดรับผิดชอบร่วมกันนะฮะ
อันดับเก้าระบบสาธารณสุขอ่อนแอ แปลกดี
และพื้นที่สาธารณะเห็นแล้วอันดับสิบนะครับ
บอกแบบนี้ครับทั้งสี่ท่านใครก็ตามที่ได้ทำหน้าที่นี้
ฝากสิบข้อนี้เอาไว้หน่อยนะครับนโยบายที่คุณอยากทำก็ส่วนหนึ่ง
แต่ที่คนกรุงเทพอยากให้แก้มากที่สุดนะฮะ
จากการสำรวจของไทยรัฐโพลอยู่บนกระดานนี้แล้วนะครับ
นี่แค่เกมแรกเท่านั้น ผมบอกได้เลยว่าวอร์มๆนะฮะ
ผู้แข่งขันแต่ละคนก็ชิงความได้เปรียบเสียเปรียบกันไป
แต่เรื่องนี้ยังไม่จบครับต้องบอกแบบนี้
ช่วงหน้าจะต้องเจอกับเกมที่แต่ละคนนั้นจะต้องแสดงความคิด
และรับมือกับบุคคลปริศนา
ใครก็ไม่รู้และจะมาในรูปแบบไหนครับ
บอกเลยว่ามันแน่นอนผู้ว่ามหานครท้าดวลช่วงหน้า
ครับเข้าสู่ผู้ว่ามหานครท้าดวลนะครับ
วันนี้เราเปิดโอกาสให้ผู้สมัครเข้าชิงตำแหน่ง
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

หมายเลขสามคุณสกลที หมายเลขหกคุณอัศวิน

หมายเลขยี่สิบสี่คุณโคสิตครับ
เปรียบเทียบกับเวทีอื่นที่เรียกว่าโอ้โหฟาดฟันกันค่ำเครียดเลย
ชอบไหมพี่โคสิต สนุกดีนะฮะพี่ชัชชาติครับเป็นไง สนุกดีครับ สบายครับ
สบายสบายครับ พี่อัศวินโอเคนะ ยอดเยี่ยมนะฮะคุณสกลทีโอเคนะฮะ ยอดเยี่ยม อยากมา
เรื่อยๆครับ เอาล่ะก็ถือว่า การเมืองเป็นเรื่องของทุกคนนะครับ
บางคนก็ชอบเสพแบบเวอร์ชั่นเคร่งเครียด
บางคนก็อยากจะให้มันเป็นเรื่องสบายหน่อย
แต่ที่แน่ๆทั้งสี่ท่านและผู้สมัครเข้าชิงตำแหน่ง
มากมายหลายท่านก็มีเจตนาที่จะเข้ามา

เฮ้ยมา

บอกเลยว่าชื่อมันโหดเหลือเกินนะฮะ
เกมที่สองของเรากล่องสุ่มประจันบาน

ทางรายการจะมีกล่องสุ่มมาให้ทั้งหมด สี่ ใบ

จะมีคำถามจากคนดังปริศนาซ่อนอยู่

และตอบคำถามจากคนดังปริศนา

มาดูกันว่าคนดังปริศนาจะเป็นใคร
และเขาจะมาถามอะไรผู้สมัครกันบ้าง
ไปชมกันเลย เราจะมาจัดลำดับการเล่นในเ
มนี้พี่อัศวินเมื่อกี้เป็นคนสุดท้าย เพราะนั้นรอบนี้พี่ได้เปิดงานก่อนครับขออุปกรณ์
คุณสุกนทีครับวันนี้คุณได้เริ่มเปิดเกมก่อนเรามีกล่องสุ่มสี่กล่องครับ
หมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ เลือกกล่องไหนดีครับ หมายเลขสาม หมายเลขสามครับ
เอาละ เรามาดูกัน

บุคคลปริศนาที่อยู่ในกล่อง

นี่คือเจ้าของกล่อง

ประเสริฐกุล เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่า

สวัสดีครับ สวัสดีผู้สมัครผู้ว่าทุกท่านนะครับ

ในฐานะคนกรุงเทพเนี่ยเรื่องหนึ่งที่ผม
อยากทำมาตลอดแต่รู้สึกว่าทำยากเหลือเกิน

เรื่องของระบบการจัดเก็บตามบ้านเนี่ย

ความเชื่อที่ว่าแยกไปก็เท่านั้นนะ

ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งที่ทุกๆคนคิด

เราจะจัดการระบบการจัดเก็บขยะใหม่ยังไงได้บ้าง

และอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมเองก็

จะแก้ยากแก้เย็นเหลือเกินพูดกันมาหลายสิบปีแล้ว

จะเปลี่ยนเป็นเมืองที่ไม่ได้รถติดระดับโลก
ขนาดนี้ แล้ววิธีการทำยังไงได้บ้างครับผม
ขอถามผู้สมัครผู้ว่าทุกๆท่านครับ

คุณอาสิงห์ก็ถือว่าฟาดแรงเลยนะฮะ

พร้อมนะครับ สามนาทีไปครับ พร้อมครับ
กรุงเทพก็เหมือนเมืองใหญ่ทั่วโลกนะครับ

จดทะเบียนประมาณ สิบเอ็ด ล้านคันนะครับ
แต่พื้นที่ถนนเนี่ยมีแค่ ห้าหกเปอร์เซ็นต์

เพราะฉะนั้นแนวของสกลทีโมเดลก็คือว่า
มีสองอย่าง คือว่าเราต้องทำไงให้ระบบ

อย่างที่พี่ชัชชาติบอกไปแล้วครับว่าทุกวันนี้คือ
กทมเป็นคนตั้งสัญญาณแต่ตำรวจจราจร
เป็นคนบังคับใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นผมเนี่ย
เหมือนที่ฝรั่งเศสเหมือนที่เซินเจิ้นของจีนนะ

อีกอย่างหนึ่งคือว่าเราต้องทำให้ขนส่งสาธารณะเป็นที่ยอมรับด้วยราคาที่เข้าถึงได้
แล้วก็มีการเชื่อมต่อที่สะดวกทำให้คนเขาใช้รถส่วนตัวน้อยลงนะครับ
ในส่วนของผมเนี่ยก็เป็นนโยบายเชื่อมต่อล้อรางเรือ
แต่ว่าไอ้ตัวสายรองเนี่ยระหว่างบ้านไปสถานีรถหรือสถานีรถไปที่หมายเนี่ยมันยังมันยังน้อยเกินไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการอุดช่องว่างเหล่านั้นเนี่ยต้องทำสายรอง
คนอยู่กันเป็นหลายแสนแต่รถเมย์มีแค่สายเดียว
รวมถึงเรือในคลองหลักๆแสนแสบคลองพดุง

การหนึ่งที่ดีที่สุดในระบบสายรองคือทางจักรยาน
ให้คนเข้าถึงได้ง่ายทำให้คนใช้จักรยานกันเยอะ
ถ้าเราทำสองอย่างนี้เนี่ยผมเชื่อว่าการใช้รถ
ใช้ถนนส่วนตัวเนี่ยบนบนกรุงเทพเนี่ยน่าน่าจะน้อยลง
อีกอย่างหนึ่งในเรื่อง ในเรื่องของของขยะเนี่ย ครับเรื่องขยะแวะหน่อย
ผมคิดว่ามันต้องปลูกฝังจิตสำนึกของของคนให้ให้มีการแยกขยะ

มันต้องเอ่อให้ภาครัฐเนี่ยดำเนินการแยกด้วย
ผมว่าคนมีประสบการณ์กันเยอะว่าจะแยกไปทำไม

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องทำระบบในการแยกขยะเปียก
แล้วก็มีการเก็บคนละช่วงเวลากัน
คือหมายความว่าขยะตามบ้านเนี่ย

ซึ่งในส่วนของที่ทำอยู่ปัจจุบันผมว่าการฝังกลบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
มันไม่ไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและมันใช้ไม่ได้
ควรจะเอาเตาระบบเตาขยะที่เป็นจุดย่อยๆเนี่ยมาแยกตามชุมชนเหมือนที่ญี่ปุ่นเขาใช้กันนะครับผม
เท่าที่ดูนะครับคุณสกลทีใช้สามนาทีไปกับเรื่องรถติดสองนาที
แล้ว ก็ มีหนึ่ง นาทีเกี่ยวกับเรื่องขยะนะฮะ เพราะบางที อัด อั้น
ทีนี้ก็มาถึงตาเพื่อนบ้างแล้วนะฮะกับคำถามเดียวกัน

จะเห็นได้ว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กรุงเทพมหานครเนี่ย
รถติดอันดับสองของโลกเลย แต่ขณะนี้เนี่ยมันอันดับที่ เจ็ดสิบสี่ แล้ว
ลดลงแสดงว่ามันติด มันมันดีขึ้นน่ะรถไม่เคยติดแล้วนะครับ
แล้วเราก็ทำในในกรณีที่ต่อไปเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องใช้พลังงานไฟฟ้า
มีเรือไฟฟ้ารถไฟฟ้ารถฟีดเดอร์
เพื่อจะขนพี่น้องประชาชนเข้าไปสู่ในสถานี ขนส่งต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าสถานีเรือต่างๆเนี่ยนะครับ
ผมก็ยังคิดว่าตรงนี้มันก็สำคัญอีกอีกส่วนหนึ่งเรื่องขยะ
ขยะเนี่ยมีสามอย่างคือต้องแก้ขยะที่ต้นทางกลางทางปลายทาง
ต้นทางไงแยกขยะมาจากครัวเรือนเลยกลางทางเนี่ยรถเนี่ยจะต้องแยกขยะ
มีหลุมหรือแยกคันไปเลยว่าจะต้องคันนี้ไปไหนยังไง
อันดับที่สามคือที่ปลายทางต้องเปลี่ยนให้เป็นพลังงานไฟฟ้า

แม่ดุเดือดเหลือเกินนะฮะแล้วก็ปัญหาของคนกรุง
จริงๆพูดในหนึ่งนาทีมันไม่พอหรอกฮะพี่ชัชชาติมีหนึ่งนาทีเช่นกัน

โอเค อ่านี่บอกเลยว่าเอาเรื่องขยะล้วนๆเลย อะไปเลยไหมพี่ ครับ
เอาละครับ ดูใจร้อนนะอามาไปครับ
ว่ามีสี่ขั้นตอนคืออะไรขั้นแรกต้องออกแบบทั้งระบบฮะ
คนไม่แยกขยะเพราะว่าสุดท้ายขยะไปรวมที่รถอยู่ดี
มันต้องมีการแยกเช่นขยะเปียกขยะแห้งขยะรีไซเคิล

เช่นถ้าบ้านไหนแยกขยะ
เราไม่เก็บค่าขยะได้ไหมเราลดค่าเก็บขยะให้บ้านไหนแยกขยะเราให้ปุ๋ยฟรี
เพราะปุ๋ยเนี่ยทำปุ๋ยหมักก็เอาปุ๋ยมาคืนให้ปลูกต้นไม้ได้
เรื่องที่สี่เนี่ยผมว่าต้องเริ่มจากเด็กนะฮะ
โรงเรียนทุกแห่งของกทม สี่ร้อยสามสิบเจ็ด แห่ง
เด็กนักเรียน สองแสนเจ็ดหมื่น คนเนี่ยต้องมีการสอนเรื่องการแยกขยะ
แล้วก็ผมว่าหน่วยงานของกทมทุกหน่วยงานต้องเริ่มแยกขยะ
ไม่ใช่บอกให้ประชาชนแยกแต่เขตไม่เคยแยกศูนย์สาธารณสุขไม่เคยแยก
เพราะฉะนั้นสี่ข้อนี้จะทำให้การแยกขยะเป็นจริง และเปลี่ยนขยะให้เป็นทองคำได้

เอาละ เอาละพี่โคสิต ครับคนสุดท้าย
เกมที่แล้วเล่นก่อนนะ เกมที่แล้วเล่นก่อนได้เปรียบได้เลือกก่อนนะ

เกมนี้เล่นคนสุดท้ายก็ถือว่าได้คิดได้พี่
พี่จะเลือกประเด็นแยกขยะหรือพี่จะเลือกประเด็นรถติดก็ได้นะครับ

อันแรกเรื่องขยะเนี่ยพูดมาเก้าปีแล้ว
ผมเป็นคนพูดเมื่อเก้าปีแล้วตอนสมัครผู้ว่ากทมว่า
ขยะเป็นทองนะฮะเป็นเงินเป็นทองเลย
เพราะอะไรยุคผมถ้าเป็นผู้ว่าอย่าเอาขยะทิ้งไว้นะ
โดนขโมย เพราะมันมีมูลค่า
คือวันนี้การรีไซเคิลมันมีราคาอยู่แล้ว
แต่ชาวบ้านหรือชาวชุมชนเนี่ยมันไม่สะดวกที่จะเอาไปขาย
ถ้าเราเนี่ยกำหนดราคาให้ชัดแจ้งรู้เลยวันนี้ขวดพลาสติกกี่บาท
วันนี้ขวดแก้วเท่าไหร่และเท่าไหร่
แล้วก็ให้มารวมมาส่งที่ประธานชุมชนนะครับ
ระดับชุมชนรวบรวมไปที่เขตให้มีประธานชุมชนเขต
แล้วก็บริษัทรีไซเคิลมารับไปเขาก็ซื้อจ่ายตังค์ไปเลย

มารับไปก็ได้ราคาส่งให้ชุมชน
คือถ้าให้ชุมชนไปส่งเองเนี่ยมันไม่คุ้มค่าเดินทาง

แล้วมีคนมารับเป็นเอเย่นเป็นช่วงๆมันเป็นเงินเป็นทอง

เดี๋ยวนี้มันมีตู้ที่มันเอาขยะเปียกใส่ไป ยี่สิบสี่

งั้นถ้ากทมลงทุนนิดหน่อยแล้วก็เอาปุ๋ยมาเป็น

ต้องบอกว่าเกมนี้เดือดนะครับ
ย้ำอีกทีฮะเกมนี้สุดท้ายคนกรุงเทพเป็นผู้ตัดสินครับ

ช่วงหน้าผู้ว่ามหานครท้าด่วน ครับ
เข้าสู่ผู้ว่ามหานครท้าดวลนะครับ
ในเกมที่สองของเรานะครับกล่องสุ่มประจันบานนะครับ
ในเกมนี้คุณสกลทีเปิดเกมไปก่อนละอะ

สามารถแสดงความคิดเห็นผ่านทางไลน์ของไทยรัฐ
ที่ขึ้นอยู่หน้าจอด้านล่างได้เลยนะครับ
เอาละ เหลืออีกสามกล่องสุ่ม
และผู้แข่งขันอีกสามท่านจะต้องลุยกันต่อนะครับ
เมื่อกี้คุณสกลทีเปิดงานไปแล้ว
แปลว่าตอนนี้คุณต้องเป็นคนจับลูกบอล ครับผม
เพื่อจะส่งต่อให้กับเพื่อนได้เล่นคนต่อไปครับ

และลำดับต่อไปนั่นคือหมายเลข
หมายเลขแปดครับผม โอเคโอเค ปิยชาติครับ ตอนนี้เหลือกล่องหมายเลข เลือกเลยไหม ครับ
หมายเลขหนึ่งและหมายเลขสี่ครับ เบอร์หนึ่งครับ

เรามาดูว่ากล่องสุ่มหมายเลขหนึ่งใครเป็นเจ้าของกล่องครับ
เอาละ

เราจะไปดูคำถามจากมาดามแป้งกันครับ

สวัสดีท่านผู้สมัครทุกท่านนะคะ
เราปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าวันนี้ปัญหา

สิบสอง เขตเนี่ยนะคะ เริ่มมีปัญหาแล้ว

เกิดอยู่บ้านก็ปิดหน้าต่างปิดประตูให้สนิท
ของทุกคนในกรุงเทพมหานคร
ไม่ว่าจะเป็นคนสูงอายุคนกลางคนหรือว่าเด็ก
ถ้าท่านผู้สมัครได้เป็นผู้ว่ากทม.
ท่ามกลางผังเมืองอันแออัดของกรุงเทพ
ท่ามกลางนโยบายที่ท่านหาเสียงกันว่า
ซึ่งแป้งถือว่าปัญหาสุขภาพเนี่ยเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของทุกคน
นอกจากโรคโควิดแล้วเนี่ยแป้งเกรงว่าโรคมะเร็งปอด
กำลังเป็นเทรนด์ขาขึ้นของเราเช่นกันนะคะ

แต่ว่าแป้งก็เชื่อนะคะว่า
ท่านผู้สมัครเนี่ยจะต้องตอบผ่านคำถามนี้ได้
เพราะเป็นคำถามจากคนเมืองอย่างแป้ง

เป็นกำลังใจให้กับผู้สมัครทุกท่านนะคะ

แก้อย่างไรดีใครมารับหน้าที่นี้
และถึงเวลา ของพี่ชัชชาติครับ
นาทีนะพี่นะ ไปครับครับผม ครับผม
ผมว่าเป็นผู้ว่ากทมต้องประกาศอันแรกเลยครับว่า
อากาศบริสุทธิ์เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของคนกรุงเทพ
ก็มาจากไอ้เครื่องยนต์ดีเซลที่เผาไหม้ไม่เต็ม
การเผาชีวมวลส่วนหนึ่งมาจากพวกโรงงานอุตสาหกรรม
งั้นแต่เรามีสี่มาตรการที่ต้องทำนะ

ต้นตอที่เกิดผมว่ารถดีเซลควันดำนี่แหละ
มันต้องร่วมกับขนส่งทางบกซึ่งเขาดูแลทะเบียนรถ
แต่ว่าปัญหานี่คือเราไปดูตรงกลางถนนก็ได้ช่วงช่วงได้ช่วยได้อันหนึ่ง

ดำเอาพรบควบคุมอาคารมากำกับได้ไหม
หยุดการก่อสร้างเลย ถ้าใช้รถควันดำ

โรงงานอุตสาหกรรมที่กทมดูแลอยู่ หกพัน แห่ง
ต้องติดตัวมอนิเตอร์เลยไหมว่าปล่อยควันไหม
ชีวมวลมันที่เผานอกกรุงเทพ
ต้องไปหาต้นตอครับกทมต้องเป็นเจ้าบ้านที่ไปลุย
ว่าจุดไหนคือปัญหาแล้วก็เอาตรงนี้มาแก้
เพราะว่าถ้าเกิดอยู่นอกกรุงเทพแต่เราปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้

อันที่สองถ้ากำจัดไม่ได้จริงๆเนี่ยต้องช่วยป้องกัน
เพราะประชาชนในกลุ่มเปราะบางหลายที่ไม่มีอุปกรณ์ป้องกัน
งั้นหน้ากากป้องกัน พี เอ็ม กลุ่มเปราะบาง ผู้มีรายได้น้อย คนแก่ คนชรา
หรือว่าห้องปลอดภัยในโรงเรียนในโรงพยาบาลในศูนย์สาธารณสุข

อันที่สามคือต้องบรรเทาฮะ
คือบางทีเนี่ยมันช่วงที่เรารู้ว่าฝุ่นจะมาเยอะเนี่ย

เช่นกำจัดโซนในโซนนี้มี ฝุ่นเยอะ

เปลี่ยนการปรับเวลาให้ work from home

ปลูกต้นไม้เพิ่มขึ้นเรามีนโยบายปลูกต้นไม้หนึ่งล้านต้น

ต้นทองอุไรเนี่ยช่วยกันฝุ่นได้
เพราะใบมันจะมีหนามมันจะมีหยาบๆมันจะช่วยดักฝุ่นได้
นั้นปลูกต้นไม้ล้อมกรุงเทพให้ได้ล้านต้น
ผมว่านี่ก็จะช่วยในการบรรเทาฝุ่นได้
และเรื่องที่สี่เรื่องสุดท้ายสำคัญนะก็คือว่า

ถามว่าฝุ่นทำไมมีเพราะว่าอากาศมันกด

เราจะเห็นฝุ่นในกรุงเทพเหมือนตั้งสองอาทิตย์ที่ผ่านมา
แล้วเราพยากรณ์ล่วงหน้าได้ เราเตือนภัยล่วงหน้าได้
เรามีเซ็นเซอร์ทั่วกรุงเทพได้ไหม

แล้วก็บอกเลยว่า real time เลยว่าปัจจุบันเนี้ย

นั้นตามป้ายรถเมล์ตามโรงเรียนตามโรงพยาบาล
ทำให้คนเนี่ยสามารถรู้สถานการณ์แล้วก็ใส่หน้ากากได้
แต่ว่าไอ้สี่มาตรการเนี่ยเริ่มจากการกำจัด

แล้วก็ต้องช่วยป้องกันประชาชนที่อ่อนแอหน้ากากต้นทุนแพง
อาจจะช่วยประชาชนในการเปลี่ยนเครื่องยนต์ดีเซลด้วย
เครื่องยนต์ดีเซลเก่าเราจะมีช่างยนต์มาช่วยเปลี่ยน
เพื่อให้ต้นทุนเขาถูกลงก็สามารถเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าได้
และอันนี้อันที่สี่ก็คือการพยากรณ์การบอกเหตุ

มาแล้ว
เลยว่าแนวทางของพี่ชัชชาตินี้ค่อนข้าง hardcore นะฮะ

นี่ผมเป็นห่วงแทนว่าอาจจะเสียฐานเสียงบรรดาผู้รับเหมากับชาวกระบะนะพี่นะ

อ่าพี่ชาติใช้สิทธิ์สามนาทีไปเรียบร้อยแล้ว

เพราะฉะนั้นพี่โคสิตครับ หนึ่งนาทีกล่องสุ่มมาดามแป้ง ครับ

ครับเรื่องฝุ่นก็อย่างที่รู้ว่ามันเกิดจากความหนาแน่นมาก

แล้วก็การแก้ปัญหาด้วยการไปบังคับใช้ซึ่งมีกฎหมายอยู่แล้ว
ควบคุมแหล่งผลิตทั้งเรื่องรถยนต์ควันดำ
ทั้งเรื่องเอ่อการก่อสร้างโรงงานแต่งเผาต่างๆ อันนี้ผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้ว
ครับ นะครับติดไฟสัญญาณไฟที่จะให้เครื่องบอกประชาชนได้รู้ว่าฝุ่นตรงนี้เป็นยังไง
อันนี้ผมว่าทุกคนรู้ แต่อันหนึ่งที่จะแก้ได้ทันทีเลยนะ
เนื่องจากมันหนาแน่นถูกไหมทำไงให้มันลดความหนาแน่น
ต้องทำกรุงเทพให้เป็นเมือง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
กทมจะเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คนก็ไม่ต้องไปกระจุกตัวที่ใน สำนักงานเขต
นะครับทุกอย่างเนี่ยคนจะกระจายความหนาแน่นออก
การเดินทางธุรกิจการทำงานเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เมื่อคนเบาบางลงฝุ่นก็ลดลงถูกไหมครับ

ใช้รถไฟฟ้ามากขึ้นมีแรงจูงใจเติมเข้าไป

อยากใช้อุปกรณ์เครื่องยนต์ต่างๆที่ควันดำน้อยลง
หมดเวลาครับผม โอเค เชื่อว่าในประเด็นนี้
คนกรุงสนใจเป็นพิเศษนะครับ

แล้วก็เหมือนที่พี่ชาติชาติได้พูดนะครับว่า
แต่ผมคิดว่าสาเหตุใหญ่ในกรุงเทพก็คือการ
สันดาปของเครื่องยนต์ดีเซลเวลารถติดๆนะครับ

พูดถึงเรื่องการเผาเนี่ยอาจจะคิดว่า

กรุงเทพโซนเหนือหรือโซนตะวันออกเนี่ย
ที่บางจุดเนี่ยเขายังมีการเพาะปลูก

เพราะว่ามันมีการเผาอยู่เรื่อยนะครับผม

ผมคิดว่านโยบายที่ผมได้กล่าวเมื่อ

ในการที่จะห้ามรถบางประเภท

หมดเวลาครับผม

เกิดจากการก่อสร้าง เกิดจากการเผาในที่โล่ง
มาตรการ สามสี่ อย่างก็คือ หนึ่ง รับรู้
รับมือ สาม ร่วมมือ
รับรู้ยังไงเรารู้รู้ก่อนเวลาปั๊บก็แจ้ง real time เลย
หรือตรวจฝุ่นแบบอัจฉริยะนี่คือการรับรู้
รับมือรับมือเราทำไงเบื้องต้น ปัญหาแรกก็คือ
ถ้าถ้าเกิดช่วงเขาเรียกว่า ระยะแรก
ก็จะอย่างเช่นหยุดโรงเรียนสามวันห้าวันเจ็ดวัน
แล้วก็ส่วนระยะยาวก็คือใช้กฎหมายมาบังคับนะครับ
หยุดหยุดเรียนแล้วใช้กฎหมายบังคับ
แล้วมาตรการระยะยาวก็ต้องใช้พลังงานสะอาดครับ

โอ้คุณป้องนวัดนะฮะ
สุดยอดพระเอกรูปหล่อของเราอีกคนหนึ่งนะครับ
มาดูกันดีกว่าว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย
เขามีเรื่องราวอะไรที่อยากจะฝากถึง
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกันบ้าง

สวัสดีผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครทุกท่านนะครับ
ในฐานะที่ตัวผมนะครับเป็นคนกรุงเทพมหานครนะฮะ
ตั้งแต่กำเนิดเกิดกรุงเทพโตกรุงเทพจนถึงทุกวันนี้นะครับ

นั่นก็คือเรื่องของสายไฟในกรุงเทพมหานครครับ
มันช่างระโยงระยางได้ยุ่งเหยิงติดระดับโลก
จนเรียกว่าดาราระดับโลกเนี่ย
เวลามาเนี่ยเขาก็ต้องมาถ่ายรูปไปลงกัน
เรียกว่าไม่รู้เป็นชื่อเสียหรือว่าชื่อเสียงนะครับ
ล่าสุดยามาพีคนญี่ปุ่นก็มาถ่ายอีกนะครับ
เราอยากจะถามว่าท่านผู้สมัครทุกท่านนะครับ
มีโครงการจะทำเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
จัดให้เป็นระเบียบหรือว่าลงดินยังไงบ้าง

แล้วก็เพื่อทัศนียภาพอันสวยงามของกรุงเทพมหานครนะครับ

จะทำได้รวดเร็วแค่ไหนครับ

ผู้ชมครับบอกเลยว่าสายสื่อสารสายไฟฟ้าเนี่ย
มันเป็นเรื่องเห็นแล้วมันชวนหงุดหงิดจริงๆ

เรื่องสายสื่อสารเนี่ยนะครับ
จริงๆมันไม่ใช่หน้าที่ของเทพมหานคร
แต่ว่าบังเอิญเนี่ยผมเป็นนักประสาน
ผมก็ไปประสานกับการไฟฟ้านครหลวง
ของ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกี่ยวอยู่กับบนเสาไฟฟ้า
บางครั้งเขาก็ทำสัญญากับการไฟฟ้า

อย่างนี้ถ้าเกิดเอาสายไฟฟ้าลงดินเนี่ย
ฝากสายสื่อสารเอาลงไปด้วยได้ไหม

อำนาจทำไม่ได้ก็จริงแต่ประสานได้

มันมองดูว่าเหมือนไม่ยาวเท่าไหร่นะ

ถ้านับจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิโน่นเลย

ถ้ายืดระยะทางออกไปเนี่ยไกล สองร้อยห้าสิบ กิโลเลย
แต่ว่ามันพี่น้องประชาชนอย่าเพิ่งหมดหวังเลยนะ
เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อสักสองสามเดือนเนี่ยมีนักดาราหนังดาราฝรั่งหรือไงไม่รู้
มาเมืองไทยแล้วก็เขาพูดถึงว่าสายสื่อสารลงมา
ผมในฐานะของ พ่อเมืองอายไหมอายอะอาย อาย
มันไปข่าวไปออกทั้งทั่วโลกเลย
ผมก็เลยมาคิดว่าจะต้องเอาสายสื่อสารเนี่ยลงดินให้ได้ลงดินได้ทั้งหมด
ถึงแม้เราจะไม่มีอำนาจนะแต่เราก็ประสานนะค่อยๆประสาน ที่คนที่เกี่ยวข้องอย่าง
อย่างกรณีของของไอ้ เบื้องต้นที่เราทำได้อย่างที่ฝรั่งมันมา
เบื้องต้นที่เราทำได้ก่อนเนี่ยเราก็สั่งให้ผู้อำนวยการเขตเนี่ย รวบขึ้นไปก่อนที่มันห้อยระยงระยางเนี่ยที่แบบเหมือนเนี่ยคล้ายตกท้องช้างอะรวบขึ้นไปก่อน
แต่ผมยืนผมเคยถามกับการไฟฟ้าว่าใช้เวลานานไหม

เขาบอกว่า โครงการเขายี่สิบปี ถ้ายี่สิบปีเนี่ย มันมันปัญหาตรงนี้มันจะต้องแก้ให้เร็วกว่านั้นได้
ผมก็เลยคิดว่าถ้าผมกลับมาใหม่คราวนี้ ภายในสามปีเนี่ย จะต้องจบ
จะต้องจบต้องเอาลงดินให้หมดเพราะว่ามันเป็นหน้าเป็นตาของประเทศชาติเลยนะ
มันเป็นเรื่องที่น่าอับอายขายหน้ามากเลยนะในในการที่เราเอากลับมาไม่ได้นะ
คือการรวบสายอย่างเดียวเนี่ยพอไหมมันไม่พอ แต่อำนาจหน้าที่เรามีเท่านั้นนะมีเท่านั้น
ถ้าเราทำได้ผมผมเนี่ยทำตัวอย่างไปแล้วได้ระยะทางหนึ่งแล้วเอาลงไปแล้วนะ
จะเห็นได้ว่าเราทำไปแล้วเนี่ยอยู่ประมาณสักสิบแปดเส้นทางแล้วที่เอาลงไปแล้วนะ
แต่เราต้องเอาลงอีกต้องลงให้หมดไม่ได้นะครับอัศวินกลับมาเป็นผู้ว่าอีกครั้งหนึ่งอะ
นาเน็กสบายใจได้ไม่ต้องกลัวสายจะบาดคอ ภายในสามปีจบแน่นอนครับขอบคุณครับ
เอาละครับโอเคเหลือเวลาอีกห้าวินาทีโอเคครับถือว่าประหยัดเวลานะฮะ
แล้วก็ย้ำคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าร่วมแสดงความคิดเห็นได้นะครับ
ในไลน์ของไทยรัฐที่ขึ้นอยู่ด้านล่างจอนะครับพี่อัศวินใช้สามนาทีไปแล้ว
ทีนี้เพื่อนๆมีเวลาคนละหนึ่งนาทีครับพี่อาชาติพร้อมนะครับ ไปครับพี่ ครับ
คือสายสายที่เห็นที่มีปัญหาคือสายสื่อสาร สายไฟอยู่ข้างบน สายสื่อสารเนี่ยเช่าเสาการไฟฟ้านครหลวงทำครับ ครับ ครับ
นี่เวลาการไฟฟ้าหลวงเขาสายไฟฟ้าลงดินเนี่ยเขาลงลึก ยี่สิบ เมตร
มันเลยใช้เวลานานอย่างที่ท่านอัศวินบอก แต่แล้วสายสื่อสารเนี่ยไม่ต้องลงไม่ต้องลงลึกลงแค่เม็ดหนึ่งก็พอ
อยู่ใน ท่อของการโทรศัพท์ได้ แล้วผู้ว่ากทมมีอำนาจและควรทำ อืม อืม
ว่าไอ้สายสื่อสารที่รกรุงรังเนี่ยนอกจากมีปัญหาเรื่องรกรุงรังแล้วเนี่ย
ไฟไหม้ต้นไม้ขึ้นไม่ได้อีก ติดต้องตัดเฮี้ยนหมดครับ
นั้นทำได้เรามีพรบที่พอทำได้คือพรบความสะอาด
กับพรบทางหลวง สองตัวเนี้ยให้อำนาจเราในการไปเจรจาอืม
รวบอย่างที่ท่านอนุทินพูดบางเส้นทางก่อนเพราะรวบมันราคาไม่แพง
แล้วก็สายส่วนใหญ่ที่เห็นนั้นนะเน็กไม่ได้ใช้งานแล้ว เป็นสายทองแดงเก่า
ที่คนแอบมาวางไว้ผมผมเชื่อว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะโละทิ้งได้

เรื่องสายสื่อสารเรื่องอะไรพวกนี้เราได้นะ

ทั้งหมดเนี่ยง่ายสุดแก้ได้เร็วด้วย
ฟุตบาทเนี่ยเป็นของกทมเป็นอำนาจของผู้ว่าอยู่แล้ว
ไฟฟ้าเราจะมาปักสายปักเสาลงที่ฟุตบาท

ให้สัมปทานเอกชนไปเลยเราไม่ต้องใช้งบ

แล้วเขาเป็นคนเอ้ยโทษรางรางใส่สายไฟทั้งหมดเนี่ย
เขาเอาลงมาแล้วเขา เก็บค่าบริการ ครับ
แทนที่ไปให้การไฟฟ้ารับบริการไป
เพราะว่าฟุตบาทเป็นของกทมนะครับ

ทำรางนี่ลงไปเลยให้เอกชนลงทุนมันเร็วกว่า
ถ้ากทมมาทำต้องจัดซื้อจัดจ้างยุ่งยาก

เอาสายทั้งหมดลงแล้วจะทำได้เร็วมากเลย
และไม่ต้องใช้งบทำได้ทันทีนะเรื่องนี้นะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นเราก็ประสานกับทั้งการไฟฟ้านครหลวง

ส่วนของไฟฟ้าเขาจะลง ยี่สิบ เมตรก็ลงไป
แต่ส่วนสายเคเบิ้ลสายสื่อสารทั้งหมด
ให้สัมประธานเอกชนลงทุนทั้งหมดเลย
ผมว่าภายในสี่ปีเกลี้ยงเลยครับไม่มีเหลือ
ครับ อืมเอาล่ะโอเคหมดเวลาพอดีครับผม
ทีนี้ก็เป็นโอกาสของคุณสกลทีนะครับ

พูดเรื่องเกี่ยวกับสายลุงลังระยง
ระยาง หนึ่งนาทีไปเลยครับ ครับ ครับ
ก็เหมือนอย่างที่ท่านอัศวินกับทางพี่ชาติได้เรียนนะฮะว่า
เรื่องสายสื่อสารมันเป็นเรื่องของหลายหน่วยงานด้วยกัน
แล้วก็มันมีทั้งการไฟฟ้าทั้งสายที่เป็นสายเคเบิลต่างๆ

แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันใช้งบประมาณเยอะ

เพียงแต่ว่าในระหว่างที่ยังไม่ลงเนี่ยตอน

ให้มันเจาะทีเดียว มันจะได้ไม่ต้องรื้อทางเท้าใหม่ๆนะครับ

คุณจะต้องคุยเรื่องสาธารณูปโภคให้ลงทีเดียวกัน
เพื่อป้องกันการเจาะการลื้อซ้ำซากของของหลายหน่วยงานนะครับ
ทีนี้ในส่วนที่มันยังไม่สามารถทำได้
เพราะด้วยต้องรออยู่ในคิวหรือต้องใช้เงินเนี่ย

คือการรวบเนี่ยแต่ว่ากทมทำเองไม่ได้แน่
ถึงจะมีอำนาจเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเส้นไหนมันใช้อยู่

ของของทุกหน่วยงานที่ที่เกี่ยวข้องมาดู
เพราะว่าคนที่จะชี้ได้ว่าสายนี้ตัดได้

อย่างเช่นการไฟฟ้าหรือว่าทางกสทชนะครับ
แต่ผมคิดว่ามันต้องประสานร่วมกันทุกหน่วยครับ
ท้อนปัญหาที่คนกรุงเทพเนี่ยครับข้องของใจนะครับผู้แข่งขันทั้งสามคนนะฮะก็
เปิดสามกล่องไปแล้วเหลือของพี่โคสิตเนี่ย

และจะเป็นคำถามอะไร

ในผู้ว่ามหานครท้าด่วน
ครับเข้าสู่ผู้ว่ามหานครท้าดวล

และกล่องสุดท้ายของเรารออยู่หมายเลข
นี่เป็นโอกาสเล่นของพี่โคสิตนะครับ

ตกมากล่องสุดท้ายอยู่ที่เรานี่ถือว่าได้เปรียบเสียเปรียบพี่

เรามาดูกันนะครับว่ากล่องสุ่มใบสุดท้าย

คุณคริสโตตรานันครับ

เรามาดูว่าคุณคริส

ผู้สมัครชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับ

ท่านผู้สมัครผู้ว่ากทมทุกท่านครับ
คริสโปตนันครับ ประธานมูลนิธิเส้นได้ครับ

ในกทมและทั่วประเทศไทยมาเนี่ย

ถ้าท่านเป็นผู้ว่ากทม.
แล้วท่านต้องเจอกับโรคระบาด

ท่านจะจัดการมันอย่างไร

การทำงานของสำนักอนามัยเนี่ย

งบประมาณลงไปกับศูนย์สาธารณสุขแต่ละที่เนี่ย

จะทำให้เขาสามารถทำงานได้อย่างคล่องตัว
หรือท่านจะมีแผนการกระจายอำนาจ

จัดการโรคระบาดในกทมอย่างไร

ตอบได้อย่างดีชัดเจน

ขอบคุณคุณคริสด้วยนะฮะ
ท้ายโดนใจพวกเราทุกคนดีเหลือเกินนะฮะ
ถ้าคุณเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
คุณจะมีมาตรการอย่างไร

ครับเรื่องเราเห็นได้ชัดว่าที่ผ่านมาเนี่ย

เราก็แก้ปัญหาแบบชุลมุนมาก

ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงไปวัคซีนที่ไหน

เราจะตั้งศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรค

แล้วชุมชนวันนี้ต้องเห็นว่ามันไม่ใช่แค่ชุมชน

ทั้งคอนโด ทั้งบ้านจัดสรร
ทั้งห้างสรรพสินค้าทั้งอาคารสำนักงาน
เราควรจะมีศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคขึ้น

มีคนอยากช่วยเยอะแต่ไม่รู้ว่าทำยังไง
ถ้าเราจัดให้เป็นระบบนะจัดอบรม
แต่งตั้งไว้เลยว่าชุมชนนี้

ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันโรคนั้นจะมีใครบ้าง

ตั้งเป็นศูนย์ไว้แล้วก็อบรมให้มีความรู้ให้พร้อม

ถ้ามีคนป่วยในคอนโดจะกักกันเขาอย่างไร
ทุกคนเนี่ยต้องฝึกซ้อมให้พร้อมว่ามันเกิดได้
เหมือนญี่ปุ่นซ้อมสึนามิอยู่เรื่อยๆเนี่ยแหละนะครับ

เรามีอาสาสมัครควบคุมโรคอยู่ทุกจุด

ก็คืออะไรเราต้องให้ความรู้ประชาชน
ให้ประชาชนมีภูมิกันธรรมชาติได้

ไอ้วัคซีนมันคือมาอีกเหตุหนึ่งแล้ว

คือกินอาหารให้ดีกินอาหารไม่ได้กินอาหารที่เสี่ยงภัย

อันที่สองเราก็ต้องออกกำลังกาย

อันที่สามก็คืออะไร อารมณ์

เข้ามาเลยนะครับ แล้วก็อาหารอากาศนะครับ ออกกำลังกายอารมณ์นี่เป็นต้องทำสองสอคือรณรงค์ให้สูบ
มีความพร้อมเติมความรู้ให้ทุกคนได้รู้ว่าดูแลตัวเองอย่างไรให้มีภูมิคุ้มกันธรรมชาติและที่สำคัญนะเตรียมสมุนไพรไว้ด้วยสมุนไพรเนี่ยช่วยได้เยอะบางทีเราป่วยอะไรขึ้นมาเราต้องไปรอยาจากต่างประเทศสมุนไพรเนี่ยเตรียมทุกชุมชนทุกบ้านปลูกเตรียมไว้นะฟ้าทลายโจรก็ดีอะไรก็ดีสมุนไพรไทยเนี่ยป้องกันได้ทุกโรคเลยนะครับ
นาที ที่จะตอบคำถามของคุณคริสนะครับ ครับผม

สำหรับการสู้กับโรคระบาดที่ไม่รู้โรคอะไร
ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการสื่อสาร

แล้วก็ข้อมูลต้องแม่นให้กับประชาชน

ทีนี้ในส่วนของการดูแลเนี่ยต้องกระจาย

เรามี ห้าสิบ เขต แบ่ง ห้าสิบ เขตเป็น ห้าสิบ ศูนย์เลยนะครับ

ต้องต้องกระจายงานออกไปให้ให้แพร่หลายมากที่สุด

ที่เป็นจุดอ่อนของระบบราชการก็คือการใช้งบประมาณ
การใช้งบประมาณของของภาครัฐเนี่ยมันจะอุ้ยอ้ายมากโดย
เพราะการจัดซื้อที่เป็นล็อตใหญ่
มันจะมีมันจะมีข้อจำกัดในเรื่องของการ

จะต้องมีข้อยกเว้นในเรื่องของภาวะที่เป็นโรคระบาด

ต้องให้หน่วยงานภาครัฐสามารถใช้เงินได้อย่างยืดหยุ่น

โอเคนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับ

หลักใหญ่ใจความเน้นไปเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารเป็นสำคัญนะครับ

พ่อเมืองกรุงเทพจะรับมือยังไง

ผมเคยทำมาแล้วเกี่ยวกับปัญหาโควิดนะครับ
เราเรียกว่าโรคอุบัติใหม่ก็แล้วกัน

เราต้องเตรียมความพร้อมหนึ่งเตือนพี่น้องประชาชน

ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลให้เพียงพอ
โรงพยาบาลที่ผมขยายเราสี่มุมเมืองแล้วก็

จะกลายสภาพเป็นโรงพยาบาลประจำเขต

เพิ่มศักยภาพแล้วอีกส่วนหนึ่ง

ต้องมีรถส่งส่ง

หรือไปศูนย์พักคอย
เราทำศูนย์ hospital

แต่ถ้าเกิดแล้วตั้งสติให้ดีๆ

เอาละครับหมดเวลาเรียบร้อยนะครับผมแม่

ชาติปิดงานเลยครับ หนึ่งนาที ครับ

มีโรงพยาบาลสาธารณสุขโรงพยาบาลมหา มหาวิทยาลัยโรงพยาบาลเอกชน

ปัญหาที่สำคัญเองคือด้านล่างสุด

แต่แล้วเรารอดโควิดได้เพราะชุมชนเข้มแข็ง
ครับ ต้องดูอสสให้ศูนย์สาธารณสุขสุขภาพชุมชนเข้มแข็ง

แข็ง อันนี้คือสิ่งสำคัญที่จะให้รอดพ้นโรคระบาดในอนาคตได้
ประธานชุมชนที่เข้มแข็ง เด็กในชุมชนที่มาช่วยกันทำ database ของชุมชนเนี่ย ครับ
เป็นตัวสำคัญที่ทำให้ทั้งระบบมันสมบูรณ์ขึ้น หมดเวลาครับผมเอาละ โอ้โห สิ้นสุดการแข่งขันสำหรับวันนี้นะครับทั้งสองเกมนะฮะ
โดยเฉพาะเกมที่สองนะครับกล่องสุ่มประจันบานนะครับ
ขอบคุณเจ้าของกล่องสุ่มทั้งสี่กล่องด้วยนะครับที่ให้เกียรติร่วมสนุกกับเรานะครับ
อะมาถึงตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเกมจะจบอย่างแท้จริง
ผู้ชนะในเกมนี้อย่างแท้จริงคนกรุงเทพเท่านั้นเป็นผู้ตัดสินนะครับ
ผมเชื่อว่าวันนี้สิ่งที่ผู้แข่งขันทั้งสี่คนจะต้องเอากลับบ้านไป
คือความไว้วางใจจากคนกรุงเทพซึ่งคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณ
ใช้หัวใจใช้การตัดสินใจของคุณผู้ชมได้เลยนะฮะ
อะ แน่นอนตอนนี้ผมเชื่อว่าก่อนที่จะถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้
ทั้งสี่ท่านก็ยังจะต้องลงพื้นที่แล้วก็แสดงจุดยืน
แสดงถึงวิสัยทัศน์และเจตนารมณ์ในการแก้ไขปัญหากรุงเทพอีกหลายครั้งเลย
คุณจะต้องไปเจอกันอีกหลายเวทีคุณจะต้องฟาดฟัน
คือจะต้องไปซัดกันอีกหลายรอบ แต่ผมอยากจะให้เวทีนี้เป็นเวทีแห่งความชื่นมื่นครับ

ลองดูซิ ว่าผู้สมัครแต่ละคนเนี่ยเขามองเห็นมุมอะไรดีๆของเพื่อนบ้าง
เขาอยากจะชื่นชมหรืออยากจะให้กำลังใจเพื่อนผู้ร่วมสมัคร
ยังไงบ้างผมอยากเห็นจริงๆเพราะอย่างน้อยๆพวกคุณทั้งสี่คน
รวมถึงผู้สมัครทุกคนก็มีเจตนาเดียวกันคืออยากให้กรุงเทพดีขึ้น
พี่โคสิต ในสายตาพี่อะพี่ชัชชาติพี่อัศวินพี่สกลที
อยากจะกล่าวชื่นชมหรือให้กำลังใจเพื่อนๆยังไงบ้างไหมพี่
ก็ยินดีกับทุกท่านเพราะว่าทุกท่านเป็นคนอาสา

จะยังไงก็อยู่ที่ประชาชนตัดสิน

ไม่ใช่ง่ายๆนะจะมาอาสาเป็นผู้ว่าเนี่ยนะ

แล้วก็ พื้นที่มันใหญ่มากมันห้าสิบเขตเนี่ยนะครับ อ่า ครับ
ก็ชื่นชมทุกท่านที่มีความตั้งใจและก็นโยบายดีๆทั้งนั้นนะครับ

นะครับโอเค เออ บรรยากาศดีนะบรรยากาศดีแบบ
พี่ชัชชาตินะครับให้กำลังใจพี่โฆสิตพี่อัศวินพี่สกลทีหน่อยสิครับ
คือพี่โคสิตก็มาคนแรกนะเก้าปีที่แล้ว

ถ้าอัศวินให้กำลังใจเพราะว่าเป็นผู้ว่าเดิมไม่ง่ายฮะ
เพราะว่ามันมีผลงานที่คนจะพูดอะไรได้ก็ให้กำลังใจท่าน

ท่านสกลธีก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่ผมว่ามีความคิดใหม่
ก็ทุกท่านก็เป็นสร้างความหวังให้คนกรุงเทพได้ครับ

ม โอเคพี่อัศวินครับ
โอเคให้กำลังใจน้องๆหน่อยสิครับพี่
คือจริงๆไม่ใช่ให้กำลังใจแค่สามคนที่มาร่วมกับผมเป็นสี่คน
ผมให้กำลังใจทั้ง สามสิบ คนเลยนะครับ ครับ
ขอให้โชคดีทุกคนแต่ความโชคดีนั้นมันจะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ
ใครได้ไปก็ขอให้ไปสานต่อในงานของกรุงเทพมหานครเนี่ยทำเพื่อพี่น้องประชาชน
ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองทุกคนนะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยครับ

ม และสุดท้ายนี่ถ้าว่ากันตามอาวุโสนี่ต้องเรียกว่าน้องเล็กสุดในเวทีนี้เลยนะครับ
คุณสกลทีครับให้กำลังใจพี่ๆหน่อยครับ
ก็อยากจะให้กำลังใจพี่ๆทุกคนนะครับ และผมคิดว่าชาวกรุงเทพในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยโชคดี
เพราะว่ามีผู้สมัครที่มีคุณสมบัติเยอะแยะมากมายให้ เลือกเข้าไปทำงานแทนนะครับ ครับ
ส่วนถ้ามันต้องอย่างที่ท่านอัศวินบอกว่ามันมีแค่คนเดียวที่จะชนะ
แต่คนที่เหลือเนี่ยผมว่าอย่าเสียใจด้วยเวลาน้อยในบางครั้งมันมีองค์ประกอบมากมายที่มันอาจจะเป็นภาวะปัจจัยภายนอกเนี่ยเพราะนั้นอย่าเสียใจก็ทำมันเต็มที่ครับ
ครับผม เอาละฮะ ต้องขอบคุณทั้งสี่
ท่านนะฮะที่สละเวลามาร่วมกันบนเวทีนี้นะครับ
หมายเลขสามคุณสกลทีหมายเลขหกคุณอัศวิน หมายเลขแปดคุณชัชชาติและหมายเลขยี่สิบสี่คุณโคสิทธิ์นะครับ
เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าของพวกเรานะครับ ออกไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับ
และเราจะทำหน้าที่ตรงนี้
เพื่อให้คนกรุงได้เห็นว่าใครสมควรได้รับตำแหน่งที่สำคัญนี้นะครับ

เราจะกลับมาในบรรยากาศวาไรตี้เกมโชว์แบบนี้
ผู้แข่งขันทั้งสี่ท่านจะเป็นใครคุณผู้ชมต้องติดตามนะครับ
และนี่ก็คือผู้ว่ามหานครท้าด่วน
โปรดติดตามตอนต่อไป